คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องราวของมิตรภาพดีกันบ้างดีกว่านะคะ
สำหรับมิตรภาพดีเนี่ยยังมีให้กันอยู่ตลอดเลย
สำหรับคนที่รักแตงโมนิดานะคะ
ล่าสุดนี่เขารวมตัวกันนะคะคุณผู้ชม
ช่วยโปรโมทนะคะขายเสื้อให้กับคุณเบิร์ตซึ่งเป็นแฟนหนุ่มของคุณแตงโมค่ะ
คือเป็นภาพที่อบอุ่นหัวใจมากเลยนะเวลาที่เราได้เห็นอะไรแบบนี้นะคะ
คือเป็นการรวมตัวกันคนรักแตงโมนิดา
ที่มาช่วยกันถ่ายแบบโปรโมทเสื้อของหนุ่มเบิร์ตแฟนของคุณแตงโมค่ะ
โดยการรวมตัวกันในครั้งนี้เนี่ยก็มีทั้งน้องสาวที่รักแตงโมมากอย่างโมอามีนา
รวมไปถึงแก๊งเพื่อนสนิททั้งคุณแอนนาคุณฮิปโปแล้วก็อีกหลายคนนะคะที่มาเป็นนายแบบนางแบบ
เสื้อยืดที่เบิร์ตทำขายและทำคอนเทนต์ถ่ายแบบกัน
ที่น่าซึ้งใจก็บรรดาแฟนคลับคนรักแตงโมนี่แหละค่ะ
ที่ตัดต่อภาพนี้เลยคุณผู้ชมดูนะภาพที่หนึ่งภาพที่สองเดี๋ยวดูภาพที่สองด้วยนะจ๊ะ
คือเอารูปสวยของคุณแตงโมเนี่ยมาร่วมเฟรมอยู่ด้วยค่ะพี่แจ๊ค
ดูแล้วก็อดยิ้มตามไม่ได้นะคือดูแล้วก็คิดถึงแตงโมจริงอะ
และไม่เพียงแค่ถ่ายรูปกันนะคะยังมีผู้ที่เข้ามาอุดหนุนซื้อเสื้อของเบิร์ตอย่างนี้เลยค่ะ
เรียกว่าน้ำใจที่คอยช่วยเหลือและซัพพอร์ตหนุ่มเบิร์ตรวมถึงกำลังใจที่ส่งมาให้นั้นมันล้นหลามจริง
ยังไงเราก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ตเข้มแข็งแล้วก็มีพลังดีในการใช้ชีวิตต่อไปด้วยนะ
คือจริงแล้วเนี่ยคุณเบิร์ตเองเขาก็ไม่ได้ขอรับความช่วยเหลือจากทางไหนทั้งนั้นนะคะ